กระทะร้านชิสาเด็ดเด็ดจริงคุณผู้ชมหมูจะแพงยังไงดิฉันไม่สนใจยังคงจะขายในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่แหละค่ะ
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ช่วงนี้ใครอยากจะกินหมูกระทะต้องอดทนนิดนึงเพราะอะไรคะ
ฝนอาจจะเทลงมาโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ค่ะ
โดยเฉพาะวันนี้วันจ่ายนะคะใครจะไปจับจ่ายใช้สอยอย่าลืมพกร่มไปด้วยค่ะ
ตรวจสอบสภาพอากาศแต่ละพื้นที่กันเลยนะคะเริ่มต้นกันที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
สภาพอากาศช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเย็นถึงหนาวนะคะคุณผู้ชม
ดอยยอดภูอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าน้ำค้างค่อนข้างแรง
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบสิบเก้าองศา
คลื่นลมสงบและมีคลื่นสูงประมาณสักหนึ่งเมตรเหมาะแก่การท่องเที่ยวเลยล่ะค่ะ
ส่วนภาคใต้นั้นนะคะมีฝนเล็กน้อยทั้งสองฝั่งประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
สำหรับพื้นที่ใดไม่มีฝนก็ฟ้าเปิดแดดดีกลางวันอากาศร้อนนะคะ
ระมัดระวังกันด้วยค่ะรวมถึงคลื่นในทะเลสูงประมาณหนึ่งเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลดึกถึงเช้านั้นอากาศเย็นตอนเช้ามีหมอก
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะคะ
แล้วก็อาจจะมีฝนตกได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำ
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบประมาณยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงนี้ทั้งร้อนทั้งฝนทั้งหนาวอย่างไรก็ตามรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
แล้วก็ขอให้มีความสุขในช่วงใกล้ตรุษจีนนี้ด้วยค่ะ
ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ